ใครกันนะคะดาราสาวนะคะที่เคยปั๊วปังเซ็กซี่มากค่ะ

แต่ด้วยความที่แบบว่านางคันขยิกขยิกนะคะ
คันเนื้อคันตัวจ้ะไปเล่นละครเรื่องไหน

ล่าสุดไปสวยมากนะคะ
แตกชอบท้าทายก็เลยแอบไปแซ่บกันหลังโขดหิน
ปรากฏแฟนไฮโซรู้เพราะว่าจ้างนักสืบไปตามจับ
แล้วก็ไปบีบเค้นนะคะกับผู้กำกับคนนั้น

หินก็พังทลายนะคะแล้วนางก็เลยเลิกกับไฮโซ
ตกสวรรค์ไปเลยคอมเมนต์มากมาย
ซึ่งถามดิฉันนะคะดิฉันบอกในที่แจ้งไม่ได้
ต้องไปกระซิบในที่ลับนะคะใครกันคะ
อยากรู้ หลายคนอยากรู้แล้วก็หลายคนก็เดามาหลายชื่ออยู่เหมือนกันนะคะก็
ใครที่พอจะรู้ข้อมูลเบาะแสข่าวเมาส์ข่าวนี้
ก็ไปแซ่บกันต่อได้ในเพจบันเทิงไทยรัฐของเราได้เลยนะคะ